เรื่องร้อนๆที่มันเกิดขึ้นขนาดนี้นะครับมีหลายเรื่องด้วยกัน
ที่ร้อนที่สุดก็คือทางเหนือคือไฟไหม้ ครับไฟไหม้ป่า
ไฟไหม้บน จากทั้งทางธรรมชาติหรือว่าเกิดจากที่ การเผาป่าเผาที่นานะครับ
ซึ่งณปัจจุบันนั้นท่านนายกรัฐมนตรีได้ขึ้นไปดู
หลายพันนายด้วยกันนะครับร่วมกับหน่วยราชการอื่น นะครับและใน
ขึ้นไป เพิ่มเติมนะครับอีกจำนวนสี่ลำด้วยกันนะครับ เอ็ม ไอ ยี่สิบเจ็ด รวมทั้งเครื่องบิน
ของกองทัพอากาศนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่บ้านเมืองเกิดภัยพิบัตินะครับ
หรือเกิดเหตุการณ์ใดๆทั้งสิ้นเนี่ยคนไทยนะครับข้าราชการทุกหน่วย
ได้มีการ ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับเพื่อจะช่วยเหลือประชาชน
อย่างไรก็ตาม สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ทรงมีความห่วงใยในเรื่องการเกิดไฟป่านะครับที่เผาไหม้ ทุกปีเช่นนี้นะครับมาเป็นเวลานาน
ทั้งเมื่อวาน สมเด็จพระเทพรัตน์นะครับท่านก็ท่านก็ห่วงเรื่องนี้
ก็ส่งถามว่า ทหารเนี่ยได้มีการ ฝึกฝนการประชนเพลิงในป่าหรือเปล่า

ทรงพระมีมี ทรงพระปรีชาสามารถ
แล้วก็คิดเรื่องนี้ซึ่งกองทัพบกเองก็ไม่เคยคิด
นะครับเพราะว่าการดับเพลิงปกติในบ้านเรือนที่เกิดขึ้น
หรือตามโรงงานต่างๆนั้นมันแตกต่างกับ การดับไฟในป่า
ซึ่งขณะนี้ทางกองทัพบกก็นำ พระราชดำรัส
นะครับและพระราชกระแส ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นะครับและสมเด็จพระเทพ ขยายผลโดยการติดต่อกับ
ทางสถานทูตสหรัฐอเมริกาและสถานทูตประเทศออสเตรเลีย
ซึ่งเขามีหน่วยดับเพลิงในป่าโดยเฉพาะนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อเอามาปรับปรุงหรือส่งเจ้าหน้าที่
ไปเรียนไปอบรมนะครับซึ่งทางสถานทูตสหรัฐอเมริกา
และสถานทูต ออสเตรเลียนะครับได้ให้ความร่วมมือ
และสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะส่งคนมาฝึกให้
และหากต้องใช้อุปกรณ์อะไรพิเศษในการดับไฟป่า
แต่อย่างไรก็ตามนะครับไฟจะเกิดขึ้น โดยธรรมชาติส่วนหนึ่ง
นะครับและจาก การกระทำของมนุษย์
เพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจต่อชาวบ้านนะครับการชี้แจง
ทำความเข้าใจต่อชาวบ้านนั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งซึ่งทั้งทหารทั้งตำรวจทั้งข้าราชการสุดหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับ
จะต้องให้ความร่วมมือในการทำความเข้าใจกับชาวบ้าน ครับ
อีกทั้งเมื่อวานนี้นะครับท่าน พลโทบุญมาเด็จ นะครับ
ท่านผู้บัญชาการทหารบกรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดและ
และในวันนี้ตอนบ่ายก็จะมาเยี่ยมกองทัพบก
เราได้มีการหารือกันในเมื่อวานนะครับในเรื่องการ
ร่วมมือกันในกลุ่ม ประเทศเช่นเดียวกับทางประเทศเมียนมานะครับ